ค่ะที่จังหวัดปทุมธานีแน่นอนเรื่องผัวผัวเมียเมียคงเห็นกันมาเยอะ เกิดเหตุเมียฆ่าผัวค่ะ เป็นเมียชาวเมียนมาโมโหผัวร่วมชาติจนเลือดขึ้นหน้า ใช้มีดอิโต้ฟันแบบไม่ยั้ง เป็นเพราะว่าผัวเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายเป็นประจำเขาบอกว่าเขาโดนผัวโดนทำร้ายร่างกายเป็นประจำ หอืมนำซ้ำยังโดนผัวขู่

รอมอบตัวไม่ได้หลบหนี สมยศซึ่งเป็นรปภเล่าว่าได้ยินผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันฝ่ายชายเมาสุราตบตีฝ่ายหญิงจึงเข้าไปห้ามปรามจังหวะนั้นคนเป็นเมียคว้าอีโต้ฟันผัวหลายครั้งเสียงดังฉับฉับฝ่ายผัวพยายามหนีเอาชีวิตรอดแต่ไม่ไหวล้มจมกองเลือดสิ้นใจตาย
ไม่รู้ผมไม่เห็นเห็นเหตุการณ์อะ

ไม่รู้เหมือนกันเมียเมาหรือเปล่า

ดาวกระชิดไปสอบปากคำได้ความว่าเธอทำไปเพราะทนไม่ไหว
ผัวชอบเมาทำร้ายแต่ที่แตกหัก
คือมาขู่ว่าจะทำคุณสัยใส่เธอกับลูกติดของเธอ
ขณะที่เพื่อนผู้ตายบอกทุกคนสงสารดาวกระชิด
เพราะเธอถูกสามีทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
และผู้ตายมักพูดให้เพื่อนร่วมงานฟัง

เพราะบ้านเกิดของผู้ตายเล่นศัยยศาสตร์
งานนี้เนรนแอร์จอมขมังเวศออกมาตั้งข้อสังเกต

บอกสามีทำของใส่เมียมานานแล้ว
แต่สุดท้ายอวิชชาที่ทำได้วกเข้าตัวคนทำ
เพราะปฏิบัติตัวไม่ดี
เช่นใดก็สัมไปเช่นไหนนี่ก็ไปทำมาแล้วเนี่ยฮะมอง
วิเคราะห์ดูแล้ว ไปทำเมียมาแล้ว นะฮะไปทำให้เมียรักเมียหลง นะฮะ เราเกิดความของเข้าตัวเองดีกว่านะครับนะฮะสะท้อนเข้าตัวเองสัมมาเช่นใดสัมไปเช่นนั้นนะครับนะฮะการทำไสยศาสตร์มีจริง มึงไม่รักกูกูก็ต้องไปรักมึงมึงไม่ทำร้ายกูก็ทำทำร้ายมึง มันมีแค่นั้นแหละครับนะฮะทำมาเรียกว่าสัมไปสัมมาเรียกว่ากรรมมันทันตากรรมมันไวจรวดดีครับนะฮะ
ตำรวจแจ้งข้อหานางดาวกระชิด
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่สิ่งที่เห็นได้ชัด
นั่นคือเมาสุราอารวาสเมาทีไรก่อเหตุทุกครั้ง
สุดท้ายจึงจบลงที่ฆ่ากัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน